อันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่เตือนสติ
อันนี้ก็เครียดเครียดและทำแบบนี้เดี๋ยวจะเครียดกว่าเดิม
ข่าวต่อไปนี้ก็มีความคืบหน้าเหมือนกัน

ใช่ออกจากห้องน้ำปั๊บเจอผู้ชายคนนี้จับมัดก็ให้
ที่อวัยวะของสงวนของเธอนะครับ
ล่าสุดจับได้แล้วผู้ชายคนนี้ที่วิ่งหนีนำหน้าออกไป
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาอ้างว่าไง ไม่ได้ลวนลาม ว่าไงคะ
ไม่ได้ข่มขืนแบบนี้แหย่กันเล่น แย่ เออเอาเขาบอกแบบนี้
เดี๋ยวรู้จักกันเหรอคะไปแห่เขา นั่นน่ะสิ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงรุ่งสางของสี่มีนาคมนะครับ
กล้องวงจรปิดของปั๊มแห่งนี้เนี่ยที่สมุทรปราการจับภาพผู้ชายเนี่ยแหละครับ
วิ่งหนีนะฮะออกไปเป็นคนแรกแล้วก็มีพนักงานหญิงทำความสะอาดผู้เสียหาย
วิ่งตามออกไปหลังจากนั้นหน้าห้องน้ำพลเมืองดีก็วิ่งตามอีก
แต่จับไม่ได้ในเวลานั้นนางสาวทัศนีเนธน้อยอายุสี่สิบสี่ปีครับ
พนักงานหญิงเป็นคนทำความสะอาดผู้เสียหายเนี่ยนะฮะพี่เขาก็เล่าบอกว่า
ขณะนั่งอยู่ในห้องน้ำได้ยินแล้ว เอ๊ะคงมีคนมาเข้าห้องน้ำอยู่หน้าประตู
นะฮะแต่ก็คิดว่าเอาสงสัยลูกค้าแหละนะครับหลังจากเสร็จภารกิจก็เปิดประตูออกมา
ก่อเหตุจู่โจมเข้ามาประชิดตัวครับแล้วก็เอื้อมมือนะฮะ
มาจับที่อวัยวะเพศขณะนั้นชายคนก่อเหตุยังเอานิ้วแบบทำท่าจุ๊
คุณผู้ชมจุบอกอย่าส่งเสียงอะไรแบบนี้
เธอไม่ส่งเสียงได้ยังไงอะร้องตะโกนให้คนช่วยสิครับ
คนร้ายก็วิ่งหนีออกไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
แล้วก็เมื่อวันที่แปดมีนาคมฮะไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ย
ก็ยังย่ามใจย้อนกลับไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อีก
คราวนี้พลเมืองดีจำได้สิจับตัวเอาไว้นะครับ
อ้างว่าวันนั้นเขาปวดท้องจะเข้าห้องน้ำชาย
แต่ห้องน้ำชายมันเต็มคุณผู้ชมฟังอันนี้อันนี้ก่อน
เชื่อไหมแล้วฟังต่อนะครับ
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำหญิงพอเสร็จธุระแล้วเนี่ยก็ยืนล้างมืออยู่
ปรากฏว่าแม่บ้านเปิดประตูออกมาเจอกันจังหวัดนั้นเองเขาสะบัดมือ
มันสะบัดมือยังไงวะล้างมือแล้วไปโดนอวัยวะพี่เขาอะ

เออมันสะบัดมือยังไงนะนะฮะเขาบอกไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจสะบัดมือใช่ไหมแต่พอถามไปถามมาจะแห่เล่น
เอายังไงกันแน่ล่ะ เออยังไงกันแน่เดี๋ยวลองฟังเขาดูอะ แล้วผม
นี่แหละฮะเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วครับ
กระทำอนาจารย์นะครับแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีเรียบร้อยครับ
อืมไม่ตั้งใจ อืม

นี่อย่างนี้เลยนะ คนก็ไม่ได้เยอะนะ